บอกเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่
ต้องใช้วิจารณญาในการรับชมจริงค่ะ

บอกเลยว่าเกิดเหตุการณ์ที่น่าขนลุกขึ้น
และไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ

ออฟดอกฟ้าใช่ไหม ใช่ค่ะนี่คือออฟดอกฟ้าอาสยาม

เขานับถือเรื่องของครูหมอโนรามาตลอดเลย

เรื่องเกิดราวแบบนี้ค่ะมีภาพมีอากับกิริยาแบบนี้

ดอกฟ้าเนี่ยนะน้องอ๊อฟดอกฟ้าเนี่ยบรรยายไว้ในแคปชั่นว่า
ไม่ได้เตรียมตัวเพื่อไปทรงเลย
เสร็จงานร้องเพลงจากพังงาปุ๊บ
ก็ไปร่วมพิธีเข้าโรงครูหมอโนรา
เรื่องแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้จริง

เธอบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

แหมออฟการแสดงหรือเปล่าไม่ใช่ของจริงหรือเปล่า

ของแบบนี้นะไม่มีใครแสดงได้หรอกว่างี้
เรื่องของบารมีครูหมอโนราครูหมอตายาย
ถ้าไม่เชื่อก็โปรดอย่าลบหลู่ความศรัทธาของคนอื่น
จริงเราเคยเห็นภาพของน้องอ๊อฟในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ที่ว่ามีการร่ายรำอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ไม่เคยที่จะออกท่าทางหนักขนาดนี้นะ

วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์